คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าในเวลานี้ค่ะ
เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ถูกพูดถึงเยอะ

ก็คือกรณีของดีเจชื่อดังดีเจมะตูมนะคะ
ถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นเลยนะคะ
คือมันมีประเด็นในลักษณะที่ว่าแน่นอนมุมนึงเนี่ย
มีคนไปตำหนิในเรื่องของการจัดงานปาร์ตี้
ในเรื่องของไทม์ไลน์อะไรต่าง
แล้วก็มีคนส่งกำลังใจไปให้ดีเจมะตูมค่อนข้างเยอะ
แต่มันเริ่มต้นจากกรณีที่ว่า

ก็มีเสียงตำหนิผ่านทางโลกโซเชียล
แล้วก็มีคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนของดีเจมะตูม
เขาก็โพสต์ข้อความเอาไว้ในโลกโซเชียล
ข้อความนี้แหละค่ะที่มีการแชร์กันอยู่นะคะ
เหมือนกับว่าตำหนิคนที่มาต่อว่าดีเจมะตูมอะค่ะ
ข้อความนี้อาจจะมีบางคำที่เป็นคำหยาบนะคะ
ดิฉันจะปรับคำให้สามารถพูดออกอากาศได้นะคะ
ข้อความนี้เนี่ยโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ดาราเขาไม่ได้นอนกระดิกเท้ากันนะคะ
เขาออกกองถ่ายละครกันทีเป็นเดือนเป็นปี
ตื่นตีสี่เสร็จงานเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ส่วนคุณใช้ชีวิตอย่างไร
ทำไมถึงมาวิจารณ์คนอื่น

แล้วถ้าเกิดมาหน้าจุดเป็นดาราไม่ได้
คุณก็ควรเรียนเก่งขยันและก็ปิดท้ายว่า
การมาด่าคนอื่นมันไม่ทำให้พวกคุณสูงขึ้นนะคะ
จบแยกแต่ก็มีคำหยาบด้วยอันนี้ย่อให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเอาเองในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะ
แล้วก็มีกระแสตีกลับเยอะนะคะ

ก็ในลักษณะที่ว่าโอ้โหถ้าพูดถึงดาราเขาเหนื่อยเนี่ย
ทีมงานที่ถ่ายทำดาราเขาเหนื่อยกว่าอีกนะ
คุณจะมาบอกว่าดาราเหนื่อยอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกนะ
แล้วก็มีกระแสตีกลับว่าอ้าวแล้วคุณไปปาร์ตี้วันเกิดเนี่ย
ทางภาครัฐเขาก็ขอความร่วมมือคุณแล้ว
คุณไปจัดปาร์ตี้ในที่ต่างที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียล
ภาครัฐเขาก็ขอความร่วมมือคุณแล้วคือมันเขาไม่ได้ห้าม
แต่เขาขอความร่วมมือว่าทุกคนต้องช่วยกัน
และคุณเป็นบุคคลสาธารณะเป็นคนดังคนมีชื่อเสียง
คุณก็ควรให้ความร่วมมือหรือไม่
อันนี้หลายกระแสจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ค่ะมันก็เลยมีเพื่อนดาราคุณหนิงปณิตาค่ะ
เข้าไปให้กำลังใจดีเจมะตูมเมื่อสักครู่
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการข่าวใส่ไข่
คุณมดดำได้มีการสัมภาษณ์สดคุณหนิงปณิตาผ่านวีดีโอคอลเลยนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นนี้แหละที่คุณหนิงปณิตาเนี่ย
ให้กำลังใจดีเจมะตูมในข้อความในลักษณะที่ว่า
อดกอดกอดสิ่งที่มะตูมทำคือเจ๋งมากให้กำลังใจตัวเองเยอะ
ไอ้คำว่าเจ๋งมากเนี่ยแหละค่ะคนก็ไปตีกลับคุณหนิงปณิตาว่าเจ๋งยังไง
การที่ดีเจมะตูมไม่รับผิดชอบต่อสังคมจัดปาร์ตี้มันเจ๋งยังไง
นี่นะคะสุดท้ายคุณหนิงปณิตาก็มาชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัว
คุณหนิงบอกว่าคือเธอให้กำลังใจดีเจมะตูมค่ะ
คำว่าเจ๋งเนี่ยมันเป็นคำที่ชื่นชมดีเจมะตูมในแง่ที่ว่า
ดีเจมะตูมออกมายอมรับ ว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วเตือนคนใกล้ชิดให้ระวัง
ให้กักตัวให้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
สิ่งที่คุณหนิงปณิตาบอกว่าดีเจมะตูมเจ๋งเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของการจัดงานปาร์ตี้ นี่นะคะและเมื่อสักครู่นี้ ครับ
คุณมดดำก็คุยกับคุณหนิงมณิตาอีกรอบนึงคุณหนิงก็ยืนยันแบบนี้
คุณหนิงบอกว่าก็ยอมรับว่าคุณหนิงอาจจะเขียนสั้นไป
คนอ่านอาจจะไม่เข้าใจอาจจะตีความไปคนละแบบ
คุณหนิงก็ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวว่าอาจจะเขียนข้อความสั้นไป
ชาวเน็ตก็อาจจะไปตีความในลักษณะแบบนั้นคุณหญิงบอกไม่โทษใคร
ขอโทษตัวเองก็แล้วกันครับนี่นะคะทีนี้ค่ะมันก็มีดราม่าประเด็นร้อน
มีข่าวลือในลักษณะที่ว่าจากการเปิดเผยไทม์ไลน์ของกระทรวงสาธารณสุข
ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นนักแสดงและนักร้องอายุ ยี่สิบสาม ปี
จากไทม์ไลน์ที่เชื่อมโยงกับดีเจมะตูม คนก็เลยพุ่งเป้าไปที่เป็นพระเอกวัยรุ่นที่ ครับ
มีภาพน้องปีโป้ไปเที่ยวทะเลภูเก็ตซึ่งเป็นที่เดียวกันกับดีเจมะตูมโพสต์ภาพ
เรือยอดกับเพื่อนดาราภาพนี้นะคะภาพนี้เลยจากการตรวจสอบข้อมูลคนที่ดูแลน้อง
ปีโป้แจ้งว่าน้องปีโป้ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ภาพที่ไปเที่ยวภูเก็ตภาพนี้สาม
มกราคมไปมาจริงแต่ไม่ได้ไปเจอดีเจมะตูม
กลับมาจากทริปนั้นก็ไปตรวจโควิดสิบเก้าและกักตัวจนครบสิบสี่วันแล้ว
ถึงจะออกมาทำงานและยืนยันว่าไม่ได้ไปงานวันเกิดดีเจมะตูม
เมื่อสักครู่นี้คุณมดดำพูดในรายการข่าวใส่ไข่ ครับ
คุณมดดำโทรศัพท์ติดต่อดีเจมะตูมได้ ใช่ฮะ
เจมะตูมยืนยันกับคุณมดดำว่ามีกลุ่มเพื่อนของดีเจมะตูม
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาชื่อปีโป้ ชื่อเดียวกันแต่คนละคนกัน
ไม่ใช่น้องคนนี้ ไม่ใช่พระเอกวัยรุ่นที่ชื่อปีโป้นะคะอืม
นี่เป็นภาพที่คุณมะตูมเข้าไปเมื่อช่วง วันที่สาม มกราคมใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ไม่มีดารานุ่มปีโป้ บังเอิญปีโป้เขาก็ไป ไม่มีค่ะ
เขาก็ไปภูเก็ตเหมือนกันแต่ไม่ได้เจอดีเจมะตูมครับ
คุณมดดำบอกว่าคุณมะตูมเองตอนนี้ก็เครียดนะฮะ ใช่ค่ะตอนนี้ไข้ขึ้นสูงสี่สิบนะคะ
บางช่วงก็ต้องปิดโทรศัพท์มือถือนะฮะแต่ก็อย่างที่คุณมะตูมเคยให้สัมภาษณ์
กับทางคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา ก็ดูไทยรัฐทีวีอยู่ตลอดอยู่เหมือนกัน ค่ะ
สักครู่ก็ดูข่าวใส่ไข่อยู่นะฮะมีภาพที่ชูสองนิ้วอะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นไอจีส่วนตัวของคุณมะตูม นี่น่าจะเป็นภาพล่าสุดที่ได้โพสต์เอาไว้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าเวลาที่คุณมะตูมโพสต์อะไรหรือว่าเพื่อนดาราโพสต์อะไร
เกี่ยวกับเรื่องของดีเจมะตูมเนี่ยภายใต้คอมเมนต์ต่างเนี่ย
มันจะเป็นสถานที่ทัวร์ลงไปแล้ว อ่าบางมุมก็มองว่าอ่า ใช่ค่ะ
ควรจะให้กำลังใจบางมุมก็มองว่าคุณละเมิดอะไรกันหรือเปล่าล่ะ
คุณเป็นคนของสังคมแต่คุณไปจัดแบบนั้นจัดแบบนี้
ไม่ระวังอะไรแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ มันมีกระแสข่าวลือออกมาอีก
ที่ต้องมาชี้แจงกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เขาถูกพาดพิงนะครับ
บอกว่าวันเกิดของดีเจมะตูมที่จัดเมื่อเก้ามกราคมที่ผ่านมาที่โรงแรม
แห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย ได้ชวนนายแบบลักษณะนายแบบหนุ่มเซ็กซี่
ไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วย แล้วก็ใช้ชื่องานนี้ว่าปาร์ตี้น้ำแข็ง
ค่ะน้ำแข็งก็เป็นศัพท์แสลงทางภาษาของพวกศัพท์ยาเสพติดอะไรพวกนี้เขาอะนะ
แต่ดีเจมะตูมเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปอะไรอันนี้คือมีเพจที่เขาไปลงเอง
ไปอ้างอิงข้อมูลตรงนี้เป็นเพจความลับของดาวนะฮะ
เขียนว่า ฟินก่อนติดโควิดคือปาร์ตี้ สวิงกี้บาร์บี้เกิล
อะไรบาร์บี้อะไรของเขาประมาณอย่างเนี้ยแล้วก็ มีรูปของบุคคลต่าง ค่ะ
ประมาณอย่างนี้นะครับอาจจะหมายถึงเรื่องอะไรเข้ามาผัวพันอะไร
แล้วก็มีแชทไลน์ลักษณะเป็นการตอบโต้กันเรื่องของค่าตัวในการมาร่วมงานนะฮะ
เจอใครบ้างไปไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างแต่ว่าข่าวในโซเชียลเนี่ยมันยังออกมา
บางคนก็ไปแชร์ภาพนายแบบอยู่สามคน
มีชื่อย่ออักษรออ่างฟอฟันบอใบไม้
ตอนหลังก็มีเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงยืนยัน

บอกเพจที่เขียนข่าวเนี่ยเป็นข่าวมั่วใส่ร้ายเขา

แล้วย้ำด้วยว่าคุณเนี่ยจะเขียนข่าวมั่วออกมาเพื่ออะไร

ส่วนเจ้าของเพจผมฟ้องคุณได้นะครับ
ถ้าไม่รู้จริงอย่าสร้างข่าวขึ้นมา
เหงาเหรอหรือไม่มีคนครบ
เลยชอบไปทำคนเลยชอบทำให้คนอื่นเสียหาย
ก็มีคนที่ออกมาชี้แจงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ทีมข่าวทรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปยังคุณมะตูมนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้รับสายนะครับไม่ได้ตอบแชทไลน์นะครับ
ทราบจากคนใกล้ชิดว่าคุณมะตูมก็เครียดมาก
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับคุณมดดำเมื่อคืนนี้
คุณมดดำก็บอกว่าก็ร้องไห้แล้วขอปิดโทรศัพท์มือถือก่อน
รายการข่าวใส่ไข่เมื่อสักครู่นะฮะ คุณมกดำ
คุณมดดำบอกว่าดีเจมะตูมก็ดูรายการอยู่นะครับ
แล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ขอชี้แจงว่าคนที่ไปงานวันเกิดมีชื่อปีโป้
แต่ไม่ใช่ดารานุ่มปีโป้เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกนะ
และยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีดาราสักคนไปงานวันเกิดของตัวเอง
ดีเจมะตูมยืนยันกับคุณมดดำล่าสุด
ในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ว่าไม่ใช่นะ
คนใกล้ชิดดีเจมะตูมยังฝากบอกด้วยนะครับ
ขอให้ทุกคนใจเย็นเพราะข่าวลือบางอย่างในโลกโซเชียลไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่สังคมก็ถามกันว่า
เอาละจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
การที่คนในแวดวงบันเทิงดีเจดารานักแสดงนักร้องต่าง
ปาร์ตี้รวมตัวใกล้ชิดกัน
มันจะถือว่า ผิดกฎหมายหรือเอาผิดได้หรือไม่

วันนี้มีคนไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณอนุทินชาญวิรากูล
คุณอนุทินบอกว่าในกฎหมายแล้วไม่ได้กำหนดเอาไว้นะฮะ
เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือ ให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการจัดงานสังสรรค์
ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครจะร่วมมือหรือไม่
ถ้าไปบังคับเดี๋ยวก็จะโดนกันอีก

ก็เลยพยายามเป็นการขอความร่วมมือ
แต่ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็ต้องให้สังคมประนาม
ขอให้หลีกเลี่ยงการจัดสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับ
อันนั้นคือขอขอความร่วมมือ
ใช่ไหมก็ต้องต้อง
อยู่ที่ว่าใครให้ความร่วมมือใครไม่ให้ความร่วมมือ
ไปไปบังคับอย่างนั้นก็โดนโดนโดนอีก
ถ้าใครทำอย่างนั้นก็สังคมก็ไม่เคยเว้นให้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เราเราต้องอยู่กันด้วยด้วยจิตสำนึกด้วย
ใช้กฎหมายหมดก็ล็อกดาวน์กันหมดเลยแล้วเป็นไง
งานก็เข้าอีกเราก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับ
พยายามขอความร่วมมือ

ถ้าไม่ได้ก็ใช้สังคม

อย่างอย่างร้านอาหารเนี่ยเออถือโอกาสเลยนะตอนนี้
ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ปล่อย

มันชัดเจนนะมัน ตอนนี้มันก็แย่กันอยู่แล้ว

เดี๋ยวมันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ แล้วก็คนที่ ที่ ไป ดื่มสุราในร้านอาหารก็มีความผิดด้วยนะครับ อืมนี่นะคะ ทีนี้ อินสตาแกรมของดีเจมะตูมก็มีทั้งกำลังใจนะคะ แล้วก็มีทั้งเสียงสะท้อนจากสังคมนะคะก็มีทั้งสองมุมเลยทีนี้ค่ะทำ ครับครับ
ไลน์ของดีเจมะตูมนะคะที่
เปิดเผยตั้งแต่วันแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ก็นี่ค่ะ อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะ เริ่มตั้งแต่ เจ็ด มกรา
มพักอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวสองทุ่มไปเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยรถตู้ส่วนตัวนะคะแต่

เนี่ยค่ะเดี๋ยวค่อยไล่ไปวันที่แปดมกราคม
ไปไหนบ้างตามหน้าจอนี้เลย

ดาดฟ้าโรงแรมบรรยันทรี

กับผู้ชายที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
โดยไม่ได้มีการกักตัวจริงจัง

แล้วก็พบว่ามีคนจากงานวันเกิด

ส่วนใหญ่มีการติดเชื้อ

ก็เลยใช้คำว่าเป็นการติดเชื้อแบบเงียบ

ครับ ยี่สิบสี่รายนะคะ

ค่ะ โอ้โห ก็เริ่มจากผู้ชาย

คุณก็อยู่อย่างเงียบ

อะไรเนี่ยก็กลายเป็นว่าคุณก็ติดแบบเงียบแล้วคนอื่นก็เลยติดไปด้วย
ก็เลยแพร่ไปเป็นทอดแบบนี้ค่ะ